ข่าวแรกวันนี้คุณผู้ชมครับน้ำแข็งถุงหนึ่งบางที่เก้าบาทบางที่สิบบาท
แต่มาจ่ายตังค์ในส่วนของเขาบอกว่า

ช่วยทวงให้ด้วยนะไปดูครับ
ผู้ชายคนที่ลงไปกองกับเพื่อนแล้วโดนเตะหน้าเตะหัวเตะคางเตะจมูกอยู่นี่แหละครับ
คนนี้แหละครับแม่ค้าฝากไปทวงเงินจากกลุ่มนั้น
บาทครับคุณผู้ชมน้ำแข็งถุงหนึ่ง

ฮะโอ้โหเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นตรงศาลเจ้าพ่อสะบาป
บริเวณเชิงสะพานตีรัฐอำเภอเมืองจันทบุรี
หลังเกิดเหตุคนที่ถูกรุมทำร้ายได้รับบาดเจ็บหนักเลยนะ

โหนกแก้มไม่แตกได้ยังไงหน้าไม่ฟกช้ำได้ไง

คุณผู้ชมครับนี่มาแล้วอาการดีขึ้นแล้ว
นะฮะอายุสามสิบสามปีได้รับบาดเจ็บมาแจ้งความที่สภ.เมืองจันทบุรี

แต่ดีขึ้นแล้วก็เลยอะ มาทั้งทั้งบวมช้ำที่หน้าที่ดั้งจมูกเลย
ตาข้างซ้ายยังลืมไม่ได้นะส่วนตาข้างขวายังแดง
เลือดมันออกในตาขาวเส้นเลือดมันในเส้นเลือดฝอยในตามันแตกคุณผู้ชมฮะ
แล้วก็นำคลิปเหตุการณ์ที่พลเมืองดีในถ่ายเอาไว้ได้มามอบเป็นหลักฐานครับ
ก่อนเกิดเหตุเนี่ยเขานั่งดื่มอยู่แถวนั้นแหละ
ส่วนกลุ่มคู่กรณีก็นั่งดื่มอยู่วงข้าง
กลุ่มนู้นเขาสี่ห้าคนได้ก็ซื้อเบียร์ซื้อน้ำแข็งจากร้านที่อยู่ใกล้กันน่ะนะ
ที่ใกล้ที่นั่งกินมานั่งดื่มกินอยู่
แต่ว่ากลุ่มนั้นจ่ายเงินไม่ครบครับขาดน้ำแข็งไปหนึ่งถุงเป็นเงินสิบบาท
ช่วยบอกตอนตอนเดินกลับไปช่วยบอกกลุ่มนั้นด้วยนะ
ยังไม่จ่ายค่าน้ำแข็งป้าอีกถุงสิบบาทเขาก็เลยโอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวอาสาไปบอกให้
นะครับเท่านั้นแหละครับเอ่ยปากทวงค่าน้ำแข็งสิบบาทให้แม่ค้าท่านนี้
เตะโดนลุมไปซะ เขาเนี่ยเพิ่งออกจากโรงพยาบาลเมื่อวานครับ
แล้วก็รีบมาแจ้งความวันนี้แหละยืนยันว่าไม่เคยรู้จักกันมาก่อนกับกลุ่มนั้นครับ

ผมไปหวังดีไปตรงค่าน้ำแข็งให้แม่ค้าขายของครับผม
เรานั่งกินอยู่ครับผมแล้วก็เดินไปร้านค้าแล้วเด็กกลุ่มนั้นกำลังจะกลับ
ก็เลยป้าร้านค้าเลยก็บอกว่ายังไม่จ่ายค่าน้ำแข็งนะ ผมก็เลยตะโกนบอกไปให้ว่าเอ้ยกลับมาจ่ายค่าน้ำแข็งป้าเขาด้วยนะครับ
ก็ประมาณนั้นครับผมหลังจากนั้นมาก็เขากลับไปก็กลับมาอีกทีก็พาพวกมารุมทำร้ายครับ

ยืนยันว่าแค่ทวงน้ำแข็งครับผมทวงให้ป้า

การสภ.เมืองจันทบุรีก็ติดตามคดีนี้แล้วกำชับให้เจ้าหน้าที่เร่งทำคดีนี้ให้เร็วเลยนะขณะนี้นะครับชุดสืบสวน
ก็ลงพื้นที่หาเบาะแสของกลุ่มผู้ก่อเหตุแล้วก็ติดตามภาพจากกล้องวงจร
ปิดในระแวกใกล้เคียงทั้งหมดแล้วนะครับคาดว่าคาดว่าจะได้ตัวกลุ่มผู้ก่อเหตุ
เร็วนี้ครับน้ำแข็งสิบบาทฮะ โอ้โหเนี่ยค่ะต้องรักษาตัวแบบเจ็บหนักเลย นะคะ ครับ